ทานไก่กันไปแล้วดิฉันพาคุณไปดูหอย

ไม่ใช่ว่าดิฉันจะพาคุณไปดูซากหอยแคลง
ซากหอยแมงผู้ซากหอยนังรม
ไม่ใช่จะพาไปดูซากฟอสซิลหอย

กว่าร้อยล้านปี
นี่หน้าตาของฟอสซิลหอยจะเป็นยังไง

คุณดูสินี่หอยสองฝาด้วยนะคะ
นี่คือภาพฟอสซิลหอยสองฝาที่ชาวบ้านเขาพบ
ที่บริเวณใกล้กับสำนักสงฆ์วัดภูกุ้มข้าว
ตำบลคำพออุงนะคะอำเภอโพชัยจังหวัดร้อย
ซากฟอสซิลเหล่านี้นะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นทางกรมศิลปากร
พบว่าเป็นซากฟอสซิลหอยน้ำจืดสองฝา
อายุน่าจะราวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปี
โอ้ต้องรู้จักกับไดโนเสาร์แน่เลยอะ
มันก็ต้องกลายเป็นหอยโดเสา
อะไรหอยโดสาวอะไร

ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะชาวบ้านและพระสงฆ์

เคยพบเห็นซากฟอสซิลเหล่านี้อยู่บ้างแหละ
ประปรายนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะสังเกต
คือถ้าไม่สังเกตก็จะคิดว่าเป็นก้อนหินธรรมดาคุณ
ใช่จนกระทั่งมีรถแบ็คโฮลมาขุดเอาดินบริเวณนั้นอะ
ออกมาเป็นร่องน้ำจะทำมาเป็นร่องน้ำขุดร่องน้ำ
ก็เลยพบว่ามีซากหินแบบนี้อยู่อีกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ

ให้เจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบ
แล้วพบว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นซากฟอสซิลของหอยน้ำจืดสองฝา

ทีนี้ก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านกันมากเลยคุณผู้ชม
ตอนนี้นะคะทางเทศบาลได้ประกาศให้
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่คุ้มครองซากดึกดำบัน

มันใช่จริงนะคือถ้าดูจาก ข้างในมันจะไม่เหมือนหินทั่วไป ใช่

แล้วก็หลังจากนี้นะคะจะมีการจัดเวรยาม
รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
เพื่อป้องกันการลักลอบนำฟอสซิลหอยน้ำจืดสองฝาออกนอกพื้นที่
ซึ่งถ้าใครอยากเห็นนะสามารถไปดูกันได้
เพราะว่าช่วงนี้เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชม

เขาก็จะจัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้นั่นเองนะคะ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละว่า
เดี๋ยวรอทางกรมศิลปากรตรวจสอบกันอีกที

ทำไมถึงพบซากหอยสองฝาแบบนี้เยอะ

สมัยก่อนมันเป็นยังไงพื้นที่ตรงนั้น
แต่ว่าคือทางภาคอีสานเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า

ในยุคก่อนสมัยก่อนยุคดึกดำบัน
ร้อยล้านปีมีในไดโนเสาร์จริง
แล้วก็เคยเป็นพื้นที่ทะเลมาก่อนด้วย
ก็เลยมีหอยแบบนี้อยู่เยอะแต่ก็ต้องตรวจสอบกันอีกที
แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นพื้นที่น้ำจืดนะ

ทำไมขุดลงไปแล้วถึงพบเยอะแบบนี้
ในสมัยนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้รอตรวจสอบอีกทีนึง
เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันไป

แต่คุณผู้ชมบางคนดูบอกเฮ้ยไม่เห็นแปลกเลย
ไปดูที่บ้านดิ เออจากเมียกลายเป็นแม่ยังเป็นได้เลย ทำไมอะ

เมียอยู่บ้านอยู่ดีเฮ้ยกลายเป็นแม่เฉยเลย